ท่านประธานที่เคารพกับผมชัยยาพรหมา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทย
ก่อนอื่นนั้นกับผมขอเรียนกับท่านประธานว่า
ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการทำงานในการตรวจสอบ
และควบคุมการทำงานของรัฐบาล
ซึ่งกับผมเห็นว่ามีความผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
หากปล่อยให้รัฐบาลบริหารบ้านเมืองต่อไป จะนำมาซึ่งความเสียหายต่อประเทศชาติ
ดังนั้นกระผมไม่มีผลประโยชน์ส่วนตน ไม่มีความโกรธแค้นขุ่นข้อง
หมองใจเป็นการส่วนตัวกับผู้ที่ถูกอภิปรายแต่ประการใด
ทุกคำพูดของกระผม ล้วนยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
จึงขอกราบเรียนท่านประธานเป็นการเบื้องต้นไว้ณโอกาสนี้ขอสไลด์ที่หนึ่งครับ
สิ่งที่กระผมจะอภิปรายต่อไปนี้เป็นข้อกล่าวหาที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ที่ท่านปล่อยปละละ
เลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์และเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
เกิดความเสียหายต่อระบบการบริหารราชการแผ่นดิน
อีกทั้งไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา
ไม่ใส่ใจไม่ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่อง
ในการบริหารราชการแผ่นดินตามคำแนะนำของสภา
ผลจากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
นับวันที่จะทำให้ประเทศชาติถดถอย
เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำ
ประชาชนที่ยากจนอยู่แล้วยิ่งจนลงครับ
เหลื่อมล้ำระหว่างคนจนและคนรวยขยายวงกว้างมากขึ้น

ตลอดจนบัณฑิตจบใหม่จบออกมาแล้วล้นตลาดแรงงาน
นักลงทุนย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่น

ไม่เชื่อมั่นในนโยบายของรัฐบาล

ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง
ต่อประเทศชาติและประชาชน
ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ท่านกำลังจะพาประเทศชาติ

ทั้งหมดนี้คือข้อกล่าวหาที่กับผม
มีต่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา

และผมไม่อาจให้ความไว้วางใจ

ที่ผมจะได้กราบเรียนต่อที่ประชุม
ดังต่อไปนี้ขอสไลด์ที่สองครับ

ของที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ท่านอยู่มานานกว่านายกรัฐมนตรีคนอื่นครับ

แต่ผมกลับมองไม่เห็นผลงาน
เป็นชิ้นเป็นอันแต่ประการใด

เขามีการเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัย

เปลี่ยนแปลงไปตามบริบทของสังคม
ที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ท่านประธานรู้หรือไม่ครับว่า

เขายังเปลี่ยนรุ่นทุกปีครับ
ประเทศไทยภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของท่านเนี่ย
ดูเหมือนมันจะล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำไป

เราต้องให้คนไทยนั้นไปศึกษา
ดูงานด้านรถไฟความเร็วสูงที่สปปลาวกันแล้วครับ
เขาพัฒนาไปไกลกว่าเรามาก
เราเองล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยซ้ำไป

ยิ่งนับวันเศรษฐกิจยิ่งถดถอย

รายได้เข้าประเทศลดลง
หนี้สาธารณะของประเทศในขณะนี้
ปลาเข้าไปสิบล้านล้านแล้วครับท่านประธาน
หนี้ครัวเรือนสูงเป็นประวัติศาสตร์
เมื่อเทียบกับรายได้ของประชาชนที่ลดลง

ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปี

ทุกวันนี้ต้นทุนชีวิตของคนไทยนั้นแพงขึ้น

วันนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังนั้นเนี่ย
แพงกว่าตัวเครื่องบินไปกับบางจังหวัดด้วยซ้ำไปครับ

น้ำมันนั้นคือต้นทุนชีวิตของคนไทย
ตราบใดที่เรายังมีชีวิต
และเรายังมีลมหายใจครับท่านประธาน
ทุกการเคลื่อนไหวของผู้คนย่อมมีค่าใช้จ่าย
แม้เราไม่มีรายได้เข้ามา
แต่ทุกย่างก้าวที่เราเดินออกจากบ้าน
แค่เดินออกไปซื้อของเท่านั้นครับท่านประธานครับ
ราคาสินค้ามันก็ไม่อยู่เท่าเดิมแล้ว
เพราะราคาน้ำมันมันเป็นต้นเหตุของให้สินค้าแพง
แค่เราอยู่เฉยๆครับเราก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้น
ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายที่บรรทอนชีวิตเราทุกคนครับ
เครียดจากการไม่มีรายได้ยังไม่พอ
กลับมาซ้ำเติมด้วยรายจ่ายที่ตนเองไม่ได้สร้างขึ้น
ตราบใดที่คนยังต้องกินยังต้องใช้ยังต้องเดินทาง
น้ำมันคือต้นทุนที่ประชาชนต้องแบกรับภาระ
แล้วแบบนี้ประชาชนคนไทยยังต้องทนทุกข์ทรมาน
กับรัฐบาลชุดนี้ไปอีกนานแค่ไหน

ท่านมาต้องไม่ต้องมาอ้อนวอนให้ประชาชนคนไทยนั้น
ขึ้นรถคันนี้ไปกับท่านหรอกครับ
ท่านได้เปรียบเทียบประเทศไทยว่าเป็นเหมือนรถยนต์คันใหญ่
ที่บรรทุกคนไทยเจ็ดสิบล้านคนครับ
ที่ทุกคนนั้นจะต้องโดยสารไปพร้อมกัน

ถ้ารถคันนี้มันตายหรือต้องหยุด
ทุกคนบนรถก็ต้องช่วยกันเข็นไปให้ได้
ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า
ผมคนหนึ่งล่ะครับที่ไม่ขอร่วมโดยสารไปกับคนขับรถเยี่ยงท่าน
เพราะผมไม่ไว้ใจคนขับรถคนนี้
และไม่มั่นใจว่าคนขับรถคนนี้
จะพาผมไปถึงเป้าหมายปลายทางอย่างปลอดภัยหรือไม่
ผมขอร้องให้ท่านนายก
ปล่อยคนไทยลงจากรถก่อนเถอะครับ
หลังจากนั้น ท่านจะซิ่งชนิด

ท่านจะพุ่งลงเหวก็สุดแท้แต่ท่านล่ะครับ

อย่ามาพาคนไทยเจ็ดสิบล้านคนนั้นต้องไปตายหมู่พร้อมกันกับท่านเลยครับ
วันนี้เป็นวันเช็คบินคนขับที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
ถึงเราจะเปลี่ยนรถคันใหม่ไม่ได้
แต่เราสามารถเปลี่ยนคนขับใหม่ได้
ถ้าเราจะหาคนขับที่ดีกว่านี้
มาขับพาคนไทยเจ็ดสิบล้านคนไปสู่เป้าหมายแห่งอนาคต
ให้มีความสุขนั้นไม่ใช่สิ่งที่ยากเลย
ท่านอย่าทำตัวเป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศนี้อีกต่อไปเลยครับ

ความผิดพลาดที่ผมจะกล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้

ท่านปล่อยปะละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์
และเพิกเฉยต่อการแสวงหาผลประโยชน์ในการคัดเลือกเอกชน
เข้าบริหารและดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออก
ท่านไม่กำกับดูแลในหน่วยงานของรัฐ

ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง
ต่อระบบการบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำภาคตะวันออก
ปล่อยให้กระบวนการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมโครงการ
เป็นไปด้วยความไม่โปร่งใส
ส่อไปในทางทุจริต และเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง
มีข้อพิรุธหลายขั้นตอนครับ
ส่งผลให้เกิดการฟ้องร้องต่อสาร
ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของภาคตะวันออกทั้งระบบ
ท่านในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบาย
และรัฐบาลของท่านได้ให้ความสำคัญ
ด้วยการประกาศเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
ที่มีเป้าหมายในการส่งเสริมการลงทุน
และยกระดับภาคอุตสาหกรรม
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แต่กลับปรากฏว่ารัฐบาลนั้นกำลังปล่อยให้การบริหารจัดการ
ระบบท่อส่งน้ำภาคตะวันออก
กำลังก่อให้เกิดปัญหาและทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ผมได้เตือนเรื่องนี้กับท่านนายกไปแล้วนะครับ

ผมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำ
และติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร
ได้พบข้อพิรุษจากเรื่องร้องเรียนจากกรณีดังกล่าวนี้
ว่ามีความไม่โปร่งใสในการคัดเลือกเอกชน
เพื่อบริหารและดำเนินกิจการระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออก
เมื่อได้ศึกษา หาข้อเท็จจริง
โดยเชิญหน่วยงานตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง
มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการแล้ว
จึงได้มีข้อสรุป และส่งหนังสือท้วงติงข้อพร้อมข้อเสนอแนะนั้น
ไปถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่าน
เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก

ตามหนังสือด่วนที่สุด ที่สผศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดจุดศูนย์หกทับ
ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม

เพื่อให้พิจารณาทบทวนและยกเลิกการประมูลในครั้งนี้
แล้วก็ดำเนินการใหม่ให้เกิดความรอบครอบ
พร้อมข้อเสนอแนะให้คณะสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย
เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
เข้ามารับผิดชอบแทนกรมธนลักษณ์

ภายใต้กฎหมายพรบเขตพัฒนาภาคตะวันออก
ในการตัดสินใจ ที่เกี่ยวกับการอนุมัติการอนุญาต
การให้สิทธิ์ การให้สัมปทานให้กับนักลงทุนในด้านต่างๆ
ให้อำนาจไว้ที่คณะกรรมการนโยบายที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นประธานคณะกรรมการครับ
เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการพื้นที่ดังกล่าวเป็นการเฉพาะ
ท่านนายกทราบเรื่องนี้หรือไม่
หรือท่านทราบแต่ท่านเพิกเฉย
ท่านปล่อยเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของชาติ
ไปให้ หน่วยงานในระดับกรมรับผิดชอบโดยลำพังได้อย่างไร
ผมเตือนเรื่องนี้ไปยังท่านนายกแล้วล่ะครับ
ความผิดปกติของเรื่องนี้ก็คือ
มีความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้พรบร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนปี สองพัน
ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมาย
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองหรือพวกพ้องครับ
ไม่รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของรัฐ
ก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ผมจะขออธิบายถึงข้อพิรุษจากกรณีดังกล่าว
ให้ท่านประธานได้เห็นดังนี้ครับ
พรบร่วมทุนสไลด์เอาลงเลยครับ
พรบร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนปี สองพัน
เป็นการแก้ไขและยกเลิกพรบร่วมทุนฉบับเดิม
คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และปี สองพัน
มีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ใหม่ในยุครัฐบาลคอสช.
ที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
และในปีเดียวกันนี้ครับ รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์
ยังได้ออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องและมีผลกระทบต่อกิจการของรัฐ
หลายฉบับเช่น การออกพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ
จนนำไปสู่ของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหนี้สาธารณะของประเทศ
จนทำให้ประเทศมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น

สาระสำคัญของพรบร่วมทุนปีหกสอง
มันอยู่ที่การประเมินมูลค่าของโครงการครับ
นี่คือจุดที่เป็นพิรุษ
ในการนี้กรมธนรักษ์ ได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยเกษตรทำการวิเคราะห์โครงการ
ตลอดจนแนวทางในการกำหนดผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐ
ในฐานะที่ปรึกษาโครงการตามกฎหมายพรบร่วมทุน
การว่าจ้างที่ปรึกษาโครงการนี้ครับ
กรรมาธิการได้ตรวจพบข้อพิรุธในการจัดจ้างที่ปรึกษาโครงการนี้
ที่ระบุไว้ว่า ให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเป็นผู้รับจ้างทำการศึกษาและวิเคราะห์โครงการ
กรรมาธิการได้ตรวจพบว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้น ได้ไปนำเอาผลการศึกษาของสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลัง
มันเป็นเรื่องเก่าที่เคยศึกษาเรื่องนี้ไว้แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ประมูลโครงการ การประเมินมูลค่าของโครงการให้ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านนั้น
จึงเป็นการศึกษาที่ขาดความน่าเชื่อถือ
เป็นการจงใจหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้ากับหลักเกณฑ์

เพื่อต้องการให้อำนาจการอนุมัติโครงการนั้น
มาอยู่ในมือของรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
โดยไม่ผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี
เป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการหัวประมูล
โดยอาศัยช่องว่างของกฎหมายฉบับนี้ครับ
ผมถือว่านี่คือการจงใจหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
และจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

เมื่อมูลค่าของโครงการต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน
จึงทำให้เรื่องนี้ไปดำเนินการภายใต้พรบอื่น
กฎหมายอื่นครับนั่นคือพรบที่ราชพัสดุ
ซึ่งอยู่ในอำนาจของรัฐมนตรีเจ้าสังกัด
ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นเนื่องจากว่า
สัญญาการบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำดิบ
จากคู่สัญญาเดิมนั้นจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
จึงนำไปสู่ของการคัดเลือกเอกชนรายใหม่
ที่เกิดความไม่โปร่งใสเกิดขึ้น
จนนำไปสู่การฟ้องร้องต่อสารปกครองกลาง

หลีกเลี่ยงพรบร่วมทุนปีหกสอง
ด้วยการใช้อ้างอิงงานวิชาการมาเป็นเครื่องมือ
ประกอบเพื่อสร้างความชอบทำในการดำเนินการครั้งนี้
มีการยกข้ออ้างเรื่องการเสนอปริมาณน้ำ
เกินกว่าความเป็นจริงครับ

อยู่ที่สามร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรต่อปี

เสนอปริมาณน้ำที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
จนนำมาสู่ของการสั่งให้ยกเลิกโครงการนี้
และให้มีการคัดเลือกใหม่

เสนอสามร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรต่อปีนั้น

นอกเหนือจากท่อส่งน้ำที่ผูกพันในสัญญากับกรมธนลักษณ์
และตลอดระยะเวลาสามสิบปีนั้น
และอยู่นอกเหนือสัญญา
ครอบคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งระบบ
เพื่อรองรับกรณีที่แหล่งน้ำสายหลักเกิดปัญหาการขาดแคลน

ให้สามารถจ่ายน้ำให้กับผู้ใช้น้ำได้อย่างไม่ขาดตอน
และมีข้อพิรุธอีกประการหนึ่งที่พบครับท่านประธานครับ
ไม่ปรากฏเรื่องปริมาณน้ำที่บอกว่า
ขีดความสามารถในการส่งน้ำจากท่อของกรมธนลักษณ์นั้น
อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรต่อปี
ไม่มีปรากฏอยู่ในรายงานผลของการศึกษาแต่อย่างใดครับ
ผมได้อ่านรายงานการวิเคราะห์ของโครงการฉบับนี้ครับ

ที่รัฐมนตรีมาอ้างในสภาว่า
เขาระบุไว้ว่าผลของการศึกษานั้นไม่เกินร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตร

ไม่มีเรื่องปริมาณน้ำเขียนไว้ในรายงานฉบับนี้เลย
ท่านช่วยมาดูให้หน่อยครับว่ามันอยู่หน้าไหนผมหาไม่เจอ

ดังนั้นเหตุผลของการยกเลิกและอ้างเรื่องปริมาณน้ำ
ไม่ใช่เรื่องจริงครับเป็นเรื่องเท็จทั้งหมดครับ
ไม่ปรากฏเรื่องนี้ในผลรายงานของการศึกษาฉบับนี้
ดังนั้นการสั่งยกเลิกผลของการคัดเลือก
ทั้งที่ได้เปิดซองแล้วได้ให้คะแนนแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ผลปรากฏว่าบริษัทวงสยามที่มีความใกล้ชิดกับคนของรัฐบาลนั้นเนี่ย
แพ้การคัดเลือกในรอบแรกครับ
ผมจะมาชี้ให้ท่านประธานได้เห็นความสัมพันธ์ของผู้บริหารบริษัทวงสยาม
ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการคัดเลือก
และเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการที่ราชพัสดุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
บรรดานักธุรกิจทั้งหลายพยายามจะวิ่งเต้นเข้าไปศึกษา
ได้ไปใกล้ชิดนักการเมืองไปใกล้ชิดประหลัดกระทรวง
ไปใกล้ชิดอธิบดีต่างและข้าราชการระดับสูง
ถ้าไปเปิดดูเพื่อนร่วมรุ่นของบริษัทผู้บริหารวงสยาม

ส่วนเรื่องการวินิจฉัยว่า
การบริหารจัดการและดำเนินการกิจการระบบท่อส่งน้ำเนี่ย
จะเข้าข่ายพรบที่ราชพัสดุ
หรือพรบร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนหรือไม่เนี่ย
เรื่องนี้มีการวินิจฉัยมาแล้วครับในอดีต
โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง

ในเมื่อมติคอรมอ
เมื่อ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และ สิบสอง กันยายน
ในการบริหารจัดการและดูแลระบบท่อส่งน้ำสายหลักภาคตะวันออก
แต่เพียงผู้เดียวครับ
และถ้ามีมูลค่าของโครงการตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไป
จะต้องอยู่ภายใต้พรบร่วมทุนเท่านั้น
นี่คือการวินิจฉัย ของกรมบัญชีกลางที่เคยวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้แล้ว
จ่ายค่าเช่าจ่ายค่าผลประโยชน์ต่อแทนกับรัฐ
ในรูปของค่าเช่าในอัตราร้อยละสามและอัตราร้อยละเจ็ดครับ
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้
แล้วทำไมไม่เรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนกับรัฐที่มากกว่านี้
นี่คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่

วันนี้กรมธนลักษณ์ยังเดินหน้าจะเซ็นสัญญาให้ได้
แม้จะมีเสียงคัดค้านให้ชะลอเรื่องนี้ไว้ก่อน
เพื่อรอให้คำพิพากษาของศาล
และสารได้ยกคำร้องการคุ้มครองชั่วคราวไปแล้วก็ตาม
เรื่องให้เพิกถอนมติและยกเลิกคำสั่งการคัดเลือกครั้งที่สองนั้น
คดีนี้สารปกครองกลางยังไม่มีคำสั่งหรือมีคำพิพากษาลงมา
ในขณะที่กรมธนรักษ์ ก็เร่งรัดที่จะคัดเลือกรายใหม่เป็นครั้งที่สองนั้นให้แล้วเสร็จ
เพื่อให้ทันกับการเกษียณอายุของอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์คนเก่า
พอดิบพอดีเลยครับท่านประธาน ซึ่งมันมีข้อพิรุธว่าทำไมต้องเร่งรัดขนาดนั้น
แล้วก็เสร็จสิ้นทันกับการเกษียณอายุของอดีตอธิบดีกรมธนลักษณ์
พอดีเป๊ะเลยครับท่านประธานครับมันจะพอดีขนาดนั้นได้ยังไง
เพื่อไม่ให้เกิดข้อโต้แย้งใดครับ
อีกทั้งมีการแก้ไขวิธีการให้คะแนนใหม่ ซึ่งเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้เข้าแข่งขันที่ไม่มีผลงานและไม่มีประสบการณ์นั้น
สามารถเข้าแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้ประกอบการบางราย
ความผิดปกติเรื่องนี้คณะกรรมาธิการมีความเห็นว่าถ้าหากปล่อยเรื่องนี้ให้กรมธนรักษ์ดำเนินการต่อไป
จะเกิดข้อขัดแย้งมีการฟ้องร้องระหว่างกันไปมาอย่างไม่จบสิ้น
เพราะต่างฝ่ายก็ต้องต้องต่างรักษาสิทธิ์ของตนเองครับ
และจะเป็นอุปสรรคให้โครงการดังกล่าวนี้มันต้องหยุดชะงักเดินต่อไปไม่ได้

ที่ประชุมได้มีมติให้ทำหนังสือท้วงติงไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
โดยตั้งข้อสังเกตพร้อมข้อเสนอแนะ
ให้ยกเลิกการคัดเลือกที่กรมธนลักษณ์กำลังดำเนินการอยู่
และให้ดำเนินการตามพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ซึ่งเป็นกฎหมายเฉพาะที่รวมศูนย์อำนาจในการตัดสินใจ
เกี่ยวกับการอนุมัติอนุญาตให้สิทธิ์ให้การสัมประธาน
ตลอดจนขจัดปัญหาความซ้ำซ้อนของหน่วยงานที่ดำเนินการทั้งหลาย
นี่คือเป้าหมายของกฎหมายและวัตถุประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้
ท่านต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ครับ
ท่านไม่อาจพ้นความรับผิดชอบของเรื่องนี้ไปได้
รัฐบาลจัดสรรงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
ในพื้นที่สามจังหวัดนี้คือชลบุรีระยองและฉะเชิงเทรา
ลงไปแล้ว แปดหมื่นสองพัน ล้านครับเป็นงบบูรณาการ
มีการอนุมัติเงินลงทุนไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งจุดหก ล้านล้านครับ
และยังมีแผนในการจะขยายการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีก สองจุดสอง ล้านล้าน
ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
โครงการสนามบินอุตภัวและเมืองการบินภาคตะวันออก
โครงการท่าเรือแหลมชะบังระยะที่สาม
โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาตรพุทธระยะที่สาม
และโครงการศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานอุตภเปาเป็นต้น
ท่านเคยคำนึงถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ว่าทุกโครงการในอนาคตล้วนมีความต้องการการใช้น้ำในปริมาณที่สูงขึ้นทั้งนั้น
ดังนั้นพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งหมดนั้นจะต้องเตรียมแผนรองรับ
ในการใช้น้ำไว้เพื่ออนาคตให้มีปริมาณเพียงพอ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ได้มีการประเมินความต้องการในการใช้น้ำในพื้นที่
ภาคตะวันออกทั้งระบบครับ ใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ว่ามีความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
ท่านเป็นนายกของประเทศนี้
ท่านประกาศนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ตลอดจนรัฐบาลออกกฎหมายพิเศษเป็นการเฉพาะ
เพื่อดึงดูดนักลงทุน
แต่ว่านักลงทุนเขาจะเลือกหรือตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศใดนั้นเนี่ย
เขาพิจารณาจากหนึ่งความมั่นคงในเรื่องของนโยบาย
ความมีเสถียรภาพทางการเมือง
ระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ระบบสาธารณูปโภค
ข้อตกลงทางการค้าตลอดจนมาตรการส่งเสริมการลงทุน
สุดท้ายก็คือสิทธิพิเศษทางด้านภาษีเป็นต้น
นี่คือแม่เหล็กดึงดูดให้ความสนใจที่นักลงทุนจะมาลงทุนในประเทศ
ผมถามท่านประธานว่าถ้าท่านประธานเป็นนักลงทุนเนี่ย
แล้วได้ติดตามความคืบหน้าของนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
โดยเฉพาะปัญหาอุปสรรคกรณีพิพาท
ในเรื่องของบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำในพื้นที่ อี ซี แล้วเนี่ย
มันเกิดความไม่แน่นอนเกิดความไม่ต่อเนื่องในระบบน้ำ
ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมและพื้นที่ อี ซี ทั้งระบบนั้นเนี่ย
ถ้าท่านเป็นนักลงทุน ท่านคิดว่าเขาอยากจะมาลงทุนในประเทศนี้
ภายใต้นโยบายที่มีความไม่แน่นอนอย่างนี้หรือไม่
มันเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนครับท่านประธาน
ดังนั้นการที่กรมธนลักษณ์จะดันทุรังเดินหน้าต่อไป
ผมบอกไว้ได้เลยครับว่านี่คือความหายนะของประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้น
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบ นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
ท่านต้องรับผิดชอบในฐานความผิดที่ปล่อยปะละเลยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์
อีกทั้งละเว้นหรือเพิกเฉยต่อการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ
เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องก่อให้เกิดความเสียหายต่อการบริหารราชการแผ่นดิน

เรื่องนี้ ได้มีการทักท้วงจากตัวแทนสำนักงานอัยการสูงสุดมาแล้ว
ได้ให้ความเห็นไว้ในบันทึกรายงานการประชุมของคณะกรรมการคัดเลือก
เขาให้ความเห็นว่ายังไงครับท่านประธานครับตัวแทนสำนักงานอัยการสูงสุด
ประสงค์ที่จะให้มีการจัดหาเอกชนมาบริหารจัดการบำรุงรักษาท่อส่งน้ำ
โดยไม่มุ่งเน้นที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นหลัก
แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การบริหารน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ
ก่อให้เกิดเสถียรภาพความมั่นคงที่มีผลต่อขีดความสามารถ
ในการแข่งขันภาคตะวันออก
และกระทรวงการคลังได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่เหมาะสมและเป็นธรรม
ตัวแทนสำนักงานอายการสูงสุดเขาให้ความเห็นไปแล้วครับ
นอกจากนั้นเขายังให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า
และผู้เสนอราคาทุกรายได้ทราบข้อมูลครบถ้วนเพียงพอเท่ากันหมดแล้ว
ดังนั้นคณะกรรมการคัดเลือก

เขาบอกว่าหากคณะกรรมการคัดเลือก
จะปรับปรุงเงื่อนไขใดภายหลังมีการเปิดซองข้อเสนอแล้ว
เป็นข้อควรระวังที่คณะกรรมการคัดเลือก
ต้องพึงระวัง
นี่คือความเห็นของตัวแทนอายการสูงสุด
นอกจากให้ความเห็นในที่ประชุมแล้วยังมีหนังสือถึงกรมธนลักษณ์ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพัน
เขาได้ทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษรส่งข้อสังเกต
พร้อมมีการแก้ไขข้อความในร่างสัญญาที่จะลงนาม
รวมข้อสังเกตทั้งหมดสิบสามข้อ
มีสาระสำคัญดังนี้ครับ
หนังสือข้อสังเกตของสำนักงานอัยการสูงสุดระบุว่า
ให้กรมธนลักษณ์เจรจาและหาข้อยุติเรื่องการส่งมอบทรัพย์สิน

ตลอดจนการประเมินสภาพท่อส่งน้ำ
โดยให้บริษัทอีสวอเตอร์นั้นเนี่ยให้ความยินยอมด้วย
อีกทั้งต้องคำนึงถึงความต่อเนื่อง
ในการบริหารในการบริการด้านสาธารณูปโภค
ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจภาคตะวันออกทั้งหมด
สำนักงานอัยการสูงสุดยังเตือนกรมธนรักษ์
ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอีกว่า
ขณะนี้คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสารปกครองกลาง
ซึ่งท้ายที่สุดศาลปกครองกลางหรือศาลปกครองสูงสุดแล้วแต่กรณี
อาจมีคำพิพากษาให้เพิกถอนสัญญาดังกล่าว
และหรือเรียกค่าเสียหายจากกรมธนลักษณ์ภายหลังก็ได้
ดังนั้นก่อนเซ็นสัญญาลงนาม
กรมธนลักษณ์ควรตรวจสอบว่าการคัดเลือกเอกชนในครั้งนี้
ดำเนินการถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่
อีกทั้งควรพิจารณาให้ถ่องแท้

ควรพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าสมควรจะลงนามในสัญญา
ก่อนที่สารปกครองกลางหรือสารปกครองสูงสุด

เขาเตือนก่อนล่วงหน้าแล้วครับ
สไลด์ที่สิบครับ ท่านประธานที่เคารพ
ผมพูดมาถึงตรงนี้เพื่อต้องการชี้ให้เห็นว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์ไม่มีความเหมาะสมในการบริหารประเทศอีกต่อไป
ถึงแม้ท่านจะมีกฎหมายในมือ
คือพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก แต่กลับ
ไม่ใช้กฎหมายที่ตนเองผลักดันให้เกิดประโยชน์
ตรงกันข้ามกับปล่อยปะละเลยให้หน่วยงานในระดับกรม
มารับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่แบบนี้
นอกจากท่านไม่ปกป้องระบบสาธารณูปโภคของประเทศแล้ว
ท่านยังเปิดช่องให้กลุ่มผลประโยชน์เข้ามาตักตวง
หาผลประโยชน์ในหน่วยงานของรัฐ
ด้วยการบิดเบือนเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ท่านยังไม่ยอมฟังคำทักท้วงใด
แม้แต่คำทักท้วงจากสำนักงานอายการสูงสุด
ท่านกำลังจะพาประเทศชาติเดินถอยหลังครับท่านประธาน
จากที่เคยเข้มแข็งและรุ่งโรธ
มาพังทลายในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ในขณะที่รัฐบาลชุดนี้ในอดีตนั้นนะครับ

ได้ออกมติคอรมอเมื่อปีสามห้า
มีมติเห็นชอบให้กรมชลประทาน
รับผิดชอบในการจัดหาแหล่งน้ำดิบ
ให้การประปาส่วนภูมิภาครับผิดชอบระบบท่อส่งน้ำ
ให้มีการจัดตั้งบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออก
โดยให้การประปาส่วนภูมิภาคถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
และให้มีการบูรณาการในการบริหารจัดการน้ำดิบ
ผ่านระบบท่อส่งน้ำขนาดใหญ่
ให้กับภาคอุตสาหกรรมเพื่อการอุปโภคและบริโภค
และขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้ในอนาคต
นี่คือมติคอรมอเมื่อ สิบสอง กันยา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างมีเอกภาพ
และมีความต้องการให้เป็นกิจการบริการด้านสาธารณะ
มีการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์
ในการเช่าทรัพย์สินจากทางราชการ
รับไปดำเนินการในการบริหารจัดการ
ตลอดจนยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณแผ่นดิน
ที่จัดสรรให้กับชนรับประทานเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง
ในการบริหารจัดการระบบท่อส่งน้ำทั้งหมด
และแปลงสภาพเป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั้น
เพราะว่ารัฐต้องการลดภาระด้านงบประมาณของแผ่นดิน
ในการก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำทั้งหมดของภาคตะวันออก
ในการใช้ประโยชน์จากท่อส่งน้ำของกรมธนลักษณ์
ด้วยการให้เช่าในอัตราที่ต่ำ
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เอกชนนั้นลงทุนแทนรัฐ
อีกทั้งเอกชนจะต้องเป็นกิจการ
นอกจากจะเป็นกิจการที่มีผลกำไรบ้างแล้ว
และยังต้องบริการด้านสาธารณะอีกด้วยจนสิ้นสุดสัญญา
นี่คือเจตนารมณ์ที่มติคอรมอได้ดำเนินการ
อีกทั้งให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
นั่นก็คือการประปาส่วนภูมิภาคและการนิคมอุตสาหกรรม
ถือหุ้นรวมกันประมาณ สี่สิบห้า
ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้ดำเนินการตามอำเภอใจครับ
แต่เป็นไปโดยมติคอรมอทั้งนั้น
ดังนั้นการที่รัฐมนตรีมาตอบในที่ประชุม
ที่บอกว่ารัฐไม่ได้ประโยชน์
หรือได้รับผลตอบแทนในอัตราที่น้อยตลอดระยะเวลาสามสิบปีนั้น
การประปานครหลวง การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่
ได้รับประโยชน์ในผลกำไรที่เกิดจากการบริหาร

บัดนี้รัฐบาลกำลังจะยกระบบสาธารณูปโภคของรัฐไปอยู่ในมือของเอกชนเต็มรูปแบบ
ผิดเจตนารมณ์ที่รัฐต้องการสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำครับ
รัฐต้องการคงสภาพให้เป็นกิจการที่รัฐ
สามารถกำกับดูแลนโยบายสาธารณะ
ที่มีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่
นี่คือเจตนาที่มีมาตั้งแต่เริ่มต้น
เห็นไหมครับว่ารัฐไม่ต้องการเปลี่ยนรูปมือไปเต็มรูปแบบ

ดังนั้นด้วยเหตุผลที่คอรมอ
เป็นบริษัทบริการด้านสาธารณะ
และมีกำไรบ้างพอสมควร
เพื่อตอบแทนในรูปของเงินปันผลแก่นักลงทุน
รัฐจึงกำหนดอัตราค่าเช่าทรัพย์สินของรัฐ

และให้หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
เพื่อรัฐต้องการที่จะกำกับดูแลนโยบายด้านสาธารณะ
ที่มีผลกระทบต่อประชาชน
นี่คือเจตนารมณ์ของมติคอรมอเดิมที่ดำไว้
ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงท่านต้องเอาเข้าคอรมอ

และกำลังจะเดินสู่หนทางอันมืดมนต์
อีกทั้งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ยังกระทบต่อรายได้ของประเทศที่จะเข้ามา
จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ลักลงทุนจากต่างประเทศ
ตัดสินใจย้ายฐานการผลิตมายังประเทศไทย
แต่ถ้ารัฐยังปล่อยให้ข้อพิพาทนี้ดำรงอยู่
และเกิดการฟ้องร้องจนหาข้อยุติไม่ได้
จะเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงต่อการพัฒนาระบบเศรษฐกิจของภาคตะวันออกทั้งระบบครับ

เพราะน้ำคือระบบสาธารณูปโภคอันสำคัญของทุกภาคส่วน
ถ้าผืนปล่อยให้กรมธนลักษณ์ยังเดินหน้าโครงการนี้ต่อไป
ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อโครงการนี้ครับ

เพราะจะทำให้ระบบเครือข่ายน้ำไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยครับ
ท่านประธานดูในสไลด์ครับ
ไอ้เส้นสีแดงแล้วมีกากบาทอยู่สองอันนั้นนะครับ
เขาสร้างระบบเองด้วยงบประมาณของเขาไม่ใช่งบประมาณของรัฐ
วงจรนี้จะถูกตัดขาดจากผู้ประกอบการรายใหม่
แล้วจะเกิดปัญหาเรื่องปริมาณน้ำไม่เพียงพอกับผู้ใช้น้ำ
ดังนั้นหากรัฐบาลยังยินยอมให้จะเดินโครงการนี้ต่อไป
โดยไม่มีการแก้ไขหรือปล่อยผ่านเรื่องนี้
ไม่ใส่ใจต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
และผมไม่เชื่อว่าท่านจะสามารถนำพาประเทศนี้
ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ครับ
และผมไม่เชื่อว่า ประชาชนคนไทยจะฝากความหวังกับท่านได้อีกต่อไป
เพราะที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นผมยังไม่เห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้น
ภายใต้การบริหารงานของท่านเลย
สไลด์ที่สิบสองครับท่านประธาน
วันนี้ประชาชนคนไทยนั้น ต้องตกอยู่ในฐานะลำบาก
คนจนเพิ่มขึ้นเพราะรัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้
สมัยนายกทักษิณนั้นรัฐบาลได้สร้างโอกาสให้คนจนเข้าถึงโอกาสดีๆครับ

สมัยนั้นเขาบอกว่าคนจนสู้ชีวิต
แค่เสือผืนหมอนใบยังมีโอกาสรวยได้ครับ
แต่คนจนในยุคสมัยพลเอกประยุทธ์สู้ชีวิตไป

หายทั้งเสือหายทั้งหมอนครับท่านประธาน
ปีของการบริหารประเทศของท่านมากเกินพอแล้วสำหรับประเทศนี้
มันเป็นแปดปีแห่งความทุกข์ระทมของคนไทย
เงินในกระเป๋าของคนไทยหดหาย
ต้นทุนชีวิตของคนไทยยุคสมัยพลเอกประยุทธ์
แม้แต่อยู่เฉยก็มีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น
เพราะราคาน้ำมันมันเพิ่มสูงขึ้น
น้ำมันแพงเป็นต้นเหตุของสินค้าแพงเป็นเงาตามตัว
เศรษฐกิจของประเทศดิ่งลงเหวชนิดโงหัวไม่ขึ้น
บางคนนั้นต้องจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย

เศรษฐกิจในยุครัฐบาลประยุทธ์
มีคนเคยเปรียบเทียบไว้ว่า
ปีนี้เผาหลอกครับปีหน้าเผาจริง
แต่ความเป็นจริงแล้วครับเดี๋ยวนี้คนไทยเขาอยากจะบอก
ท่านพลเอกประยุทธ์ว่าพอแล้วกับแปดปีในรัฐบาลของท่าน
วันนี้ไม่มีเผาหลอกครับมีแต่ตายอย่างเดียวครับท่านประธาน
ดังนั้นการที่ท่านเป็นผู้บริหารประเทศมาแปดปี
ท่านสำรวจตัวเองหรือไม่ครับว่าประชาชนนั้นรวยขึ้นหรือยากจนลง
ท่านทราบหรือไม่ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
เขามีตัวชี้วัดความสุขของประชาชนไม่ได้อยู่ที่มีทรัพย์สินเพิ่มครับ
เพราะทรัพย์สินเพิ่มมันอาจจะเกิดจากการสร้างหนี้เพิ่มขึ้นมาตามตัว
แต่เขาวัดกันที่คุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศ
หากประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
นั่นย่อมเกิดจากการบริหารนโยบายที่ดีของรัฐบาล
จึงทำให้ประชาชนมีความสุข
ปีที่คนไทยอยู่กับรัฐบาลของท่าน
เสียงกลด่าทั่วประเทศเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า
ท่านอาจจะไม่ได้ยินหรือท่านจะอาจหาว่าพวกผมนั้นใส่ร้าย
เพราะผมกำลังเพราะว่าท่านนั้นกำลังหลงระเริงอยู่ในอำนาจที่ท่านมีอยู่
วันนี้ผมจึงมาบอกท่านให้รู้ตัวครับว่าประชาชนนั้นเขาไม่ทนกับรัฐบาลชุดนี้
ผมมีทางเลือกให้ท่านอยู่สามทางครับ
ทางเลือกที่หนึ่งท่านยอมลาออก
จะเป็นหนทางที่งดงามที่สุดในชีวิตการเมืองของท่าน
ในการลงจากอำนาจอย่างสง่างาม
ทางเลือกที่สอง หากท่านจะดันทุลังอยู่ต่อ
สุดท้ายท่านอาจจะต้องโดนปลดจากตำแหน่ง
โดยคำสั่งสารตีความเรื่องครบแปดปีให้ท่านไปต่อไม่ได้
หากท่านไม่ฟังเสียงของประชาชน
ผมให้ท่านดูตัวอย่างที่ศรีลังกาเป็นตัวอย่างครับ
ตระกูลราชปรักษาที่แข็งแกร่งในปัตตภี
และคิดว่าไม่มีใครโค้นล้มได้
ครองอำนาจในศรีลังกามายาวนานขนาดไหน
สุดท้ายต้องพ่ายแพ้ต่อพลังของประชาชนและอำนาจประชาชน
ผมได้ชี้ทางสว่างให้ท่านแล้ว
ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ท่านจะเลือกแบบไหน
ผมบอกท่านแล้วครับว่าผมไม่มีความโกรธแค้นเป็นการส่วนตัว
ทุกอย่างทุกคำพูดของผมที่อภิปราย ยืนอยู่บนการรักษาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ต่างคนต่างทำหน้าที่ วันนี้ผมเห็นการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาล
ผมไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้ไม่อาจที่จะให้ท่านซ้ำเติมความทุกข์ของประชาชนของประเทศนี้อีกต่อไป
เพราะทุกข์ที่เกิดจากความจนยังพอทนได้ครับ แต่ทุกข์ที่เกิดจากการบริหารของรัฐบาลที่ผิดพลาด
แล้วมาซ้ำเติมให้หนักกว่าเดิมนั้นมันเกินที่จะทนต่อไป
ด้วยเหตุผลที่กับผมได้อภิปรายมาทั้งหมดด้วยประการทั้งปวงนี้
กระผมจึงไม่อาจให้ความไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ให้บริหารประเทศได้อีกต่อไป ขอบคุณครับท่านประธาน